ตามกันต่อกรณีของอันยูชิงกันดีกว่าดาราสาวไต้หวัน
เมื่อวานนี้โอ้โหพี่เบิร์ตนัชพงศ์เล่นใหญ่ไปแล้ว
เรื่องนี้จนใครหลายคนตื่นกันทั่วบ้านทั่วเมือง
อยากจะมารับรู้นะที่เธอได้กล่าวอ้างเอาไว้ว่าถูกตำรวจไทย
รีดไถเงินเนี่ยสองหมื่นเจ็ด
แถมยังไม่พอยัดบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาในมือเธออีกกลายเป็นข้อ
วันนี้ที่เชอรี่จะอัปเดตคือทุกอย่างจบแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่จบหรอกแต่ก็มีอัปเดตมา
เพราะอะไรเมื่อวานนี้หลายคนร้องขอไง
มาปั๊บวงจรปิดแต่บอกเลยว่าเป็นวงจรปิด
แบบภาพนิ่งเอ้าซูมดูกันเอาเอง คือเนี่ยเป็นภาพจากวงจรปิด เดี๋ยว
คุณผู้ชมบริเวณด้านหน้าสถานทูตจีนนะ
อันนี้ถ้าไม่บอกว่าสถานทูตจีนก็ดูไม่ออกเหมือนกัน
คือจะเห็นว่ามีรถมัดด้านสองสีแดงเนี่ย
ที่รับดาราสาวคนนี้กับเพื่อนอีกสามคน

หลังจากนั้นค่ะกลุ่มของดาราสาวไต้หวันลงมาจากรถ
ยืนพูดคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่บนฟุตบาทนะฮะ
ซึ่งตามคำให้การของดาราสาวไต้หวันเนี่ยบอกว่า
เธอถูกพาเข้าซอยรีดเงิน

ไหนเข้าซอยก็อยู่ริมถนนนี่นะ
วงจรปิดที่บันทึกภาพไว้เนี่ยมันค่อนข้างไกลคุณผู้ชม
ไม่ค่อยเห็นการกระทำแบบชัดสักเท่าไหร่
ส่วนเวลาที่ดาราสาวไต้หวันอ้างว่าถูกตำรวจเรียกตรวจนานกว่าสองชั่วโมง
จากภาพกล้องวงจรปิดตำรวจงัดมาเลย
นี่อยู่ที่ด่านเนี่ยสี่สิบเจ็ดนาทีเอาอะไรมาสองชั่วโมง
มีไทม์ไลน์แบบนี้ค่ะตอนตีสองสิบสี่นาที
ดาราสาวเนี่ยออกจากผับย่านมักกะสันตีสองยี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ
โดยสารแกรปมาถึงที่ด่านตรวจตอนตีสองห้าสิบสี่นาที
แกรปคันแรกนะที่โดยสารมาขับรถออกไปจากด่านตรวจตีสามสิบสี่นาที

ขณะเดียวกันทางตำรวจก็เรียกนายหนุ่ยคนขับแท็กซี่สีชมพูมาสอบปากคำต่อ
ใช้เวลาพูดคุยสอบปากคำสามชั่วโมงคุณผู้ชม
แล้วก็ในหนุ่ยเดินออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าว
เล่าให้ฟังว่าเขารับผู้โดยสารกลุ่มนี้จากด่านตรวจมานะ

ชายคนแรกเนี่ยนั่งข้างหน้าส่วนผู้ชายอีกสองคนนั่งข้างหลัง
แล้วก็ผู้หญิงนั่งอยู่ฝั่งคนขับประตูขวา
หลังจากนั้นค่ะผู้ชายคนนึงที่นั่งอยู่เบาะหน้านี่นะ
เขาพูดไทยได้บ้างเล็กน้อยบอกว่าพาไปห้วยขวางหน่อย
พอขับรถออกไปได้นิดนึงผู้ชายคนนี้ก็บอกว่า
ก่อนจะไปห้วยขวางแวะส่งเพื่อนเขาที่รัชดาสามสิบสองก่อน
พอถึงรัชดาสามสิบสองผู้ชายที่นั่งหน้าเนี่ยลงไปจากรถใช่ไหม
ตอนนี้เหลือใครเหลือผู้ชายสองคนกับดาราอีกหนึ่งคน

ผู้ชายที่พูดภาษาไทยได้นิดหน่อยเป็นคนจ่ายเงินค่ารถ
จำนวนสองร้อยบาทซึ่งราคาตามมิเตอร์มันร้อยกว่าบาท
คนขับบอกว่าแหมเขาก็ใจดีเขาบอกที่เหลือไม่ต้องถอน
ส่วนความเคลื่อนไหวอันยูชิงแหมฟังแบบนี้เขาก็ติดตามข่าวเมืองไทยเหมือนกันนะ
หลังจากที่ทางตำรวจบ้านเรามีการอัปเดตความคืบหน้า
เกี่ยวกับไทม์ไลน์เกี่ยวกับภาพกล้องวงจรปิดในคืนเกิดเหตุ
อันยูชิงเขาเห็นแล้วเขาก็โพสต์เป็นภาษาจีน
ที่แปลเป็นภาษาไทยมาแล้วนะ
ระบุข้อความว่ามันมืดมนต์ไปหมดเลย
แล้วมันก็บิดเบี้ยวมากขึ้นทุกทีทุกที
ขอบคุณสื่อที่รักแล้วก็ทุกคนที่เป็นห่วง
ฉันกำลังจะเตรียมการสัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายแล้ว
แล้วจะอธิบายทุกอย่างเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
ขอเวลาฉันหน่อยแล้วกันเธอบอกแบบนี้ค่ะ
อันอยู่ชิงดาราสาวไต้หวันให้สัมภาษณ์สื่อท้องถิ่นเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าติดต่อมากับทางสำนักงานตำรวจสากลเลย
อินเตอร์โพลนี่แหละเข้ามาให้ความช่วยเหลือหน่อย
เธอไม่มั่นใจในวงการตำรวจไทยว่างั้นเถอะนะ
แล้วก็ยืนยันด้วยน้ำเสียงที่หงุดหงิดด้วยนะ
เธอบอกว่าจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะ
ยังไงเธอยืนยันว่าเธอถูกรีดไถเงินจริง
แล้วในค่ำคืนนั้นมีตำรวจมากกว่าเจ็ดนาย
ทุกคนพกปืนแล้วก็ไม่ได้พูดจาดีกับเธอด้วยค่ะ
กลุ่มตำรวจเนี่ยไม่ยอมให้เธอถ่ายวีดีโอ
เธอบอกว่าแหมเธออ้างอะนะคะ
บอกว่าสังเกตว่าเอ๊ะเขาพวกเขาเนี่ยพวกตำรวจไทยเนี่ย
เขารู้มุมหรือเปล่าพยายามยืนหลบกล้องวงจรปิดกันหรือเปล่า
หลังจากที่เอาเงินไปแล้วเนี่ย
มีตำรวจยื่นบุหรี่ไฟฟ้ามาให้เขาด้วย
บอกว่าให้รับไปพอเขาก็รับมา

ทำอะไรเขาก็ทำยื่นมาปุ๊บเขาบอกเขาโดนถ่ายรูป

คือบอกว่าเหมือนโดนยัดบุหรี่ไฟฟ้ามาให้กับ

แต่ในประเด็นที่ว่าไอ้ตำรวจยัดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยคุณผู้ชม
เพจดาวแปดแฉกนะฮะ

เขาก็มาโพสต์คลิปโต้กลับดาราสาวชาวไต้หวันเนี่ยนะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคุณผู้ชมดูในวงแดงเอาไว้นะ
บอกว่าเนี่ยเป็นดาราสาวที่เกิดเหตุนี่ใช่ไหม
สูบบุหรี่ไฟฟ้าพ่นควันออกมาตั้งแต่เดินที่สระว่ายน้ำอยู่แล้วอะ
แล้วก็ทีมข่าวได้ภาพดาราสาวสวมชุดดำกางเกงขายาวไปเดินตลาดห้วยขวาง
พบว่าในมือเขาเนี่ยเขาก็เหมือนถือบุหรี่ไฟฟ้าอยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะฮะ
ย้อนไปดูในไอจีของดาราสาวก็เหมือนเธอจะมีการพกบุหรี่ไฟฟ้าติดตัวมาโดยตลอดอยู่แล้วนั่นเองค่ะ